กรณีที่ทหารวิสามันนายชัยภูมิป่าแส
ซึ่งเป็นนักกิจกรรมและนักเคลื่อนไหวกลุ่มชาติภัณฑ์นะครับ
ปรากฏว่าตอนนี้เรื่องของการตรวจสอบว่าเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
เรื่องของการตรวจสอบว่ามีเงินไหลเข้ามาในบัญชีของนายชัยภูมิ
เจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างเคร่งครัดนะครับ
เพราะว่าทางญาติของนายชัยภูมิเองบอกว่า
เงินที่มีในบัญชีของนายชัยภูมิเป็นเงินจากรายได้การขายกาแฟออนไลน์
แต่ว่าทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า

และกลายเป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้พาดหัวใหญ่แล้วฮะ
นักค้ายาโอนเงินให้นักเรียนลาหูหลักฐานเด็ดของตำรวจ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีพานุเดชบุญเรืองรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
กล่าวถึงเส้นทางทางการเงินของนายชัยภูมิป่าแสอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นักเรียนชั้นมห้านักกิจกรรมชาติภัณฑ์ลาหูนะครับ
ประธานเครือข่ายเยาวชนต้นกล้าพื้นเมือง
โดยบอกว่าการที่มีญาติของนายชัยภูมิได้ออกมาให้ข่าวว่า
เงินในบัญชีของนายชัยภูมิมาจากการขายกาแฟออนไลน์นั้นไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะได้ตรวจสอบดูรายการบัญชีธนาคารย้อนหลังทั้งฝากและถอนทั้งหมด
พบสิ่งที่น่าตกใจว่ามีการโอนเงินและเบิกออกทันทีมีพิรุษตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักหมื่น
และมีการโอนอัตโนมัติกว่า สามสิบ รายการ
ผิดจากการเป็นนักธุรกิจหรือนักค้าขายธรรมดาที่จะพักเงินไว้ในบัญชี
หรือว่าคงเงินไว้ไง สองถึงสาม วัน

ค่ะก็เป็นการโอนอัตโนมัติทุกเดือนเลย
นอกจากนี้ทางตำรวจยังพบหลักฐานการโอนเงินจากบัญชีของนักค้ายาจำนวนสามคน
ซึ่งตอนนี้ถูกจับแล้วนะนักค้ายาถูกจำคุกอยู่
มายังบัญชีของนายชัยภูมิตอนนี้อยู่ระหว่างให้หาหลักฐานให้ชัดเจน
เพื่อนำสู่สำนวนในกระบวนการศาลนะครับ
ในส่วนงานที่ตำรวจภูทรภาคห้าต้องติดตามต่อไป
เป็นเรื่องของยาบ้า สองพันแปดร้อย เมตรที่อยู่ในรถของนายชัยภูมิ
ให้เพื่อนเป็นคนขับว่าเข้ามาอยู่ในรถได้อย่างไร
ถึงแม้ทางพยานได้ระบุถึงคนจำนวนสี่คน
ที่บอกว่าขอมาดูรถขอมาดูน้ำมันเครื่องหน่อย

และทางพยานได้ชี้ตัวจำนวนสองคน
ส่วนอีกสองคนจะต้องติดตามว่าเป็นใคร
เพื่อรวบรวมหลักฐานเสนอออกหมายจับต่อไป
อันนี้ก็เป็นอีกสี่บุคคลที่สำคัญนะครับ
เพราะว่าเห็นว่าถ้ามาขอเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
หรือว่าวนเวียนอยู่ใกล้รถในช่วงก่อนเกิดเหตุ
ก็น่าจะมีอะไรสักอย่าง
แล้วก็เป็นการยืนยันด้วยว่าต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง

ตอนนี้ตำรวจก็ดำเนินการเรื่องนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องกระบวนการสอบสวนจะต้องแยกเป็นสามคดีครับ
คดีที่หนึ่งคือกรณีที่ทหารกล่าวหาผู้ต้องหาทั้งสองคน

คดีที่สองเป็นคดีที่ทหารตกเป็นผู้ต้องหาฆ่าผู้อื่น
โดยอ้างปฏิบัติการตามหน้าที่และป้องกันตัวตามสมควรแก่เหตุ
ส่วนคดีที่สามก็เป็นเรื่องของการชนะสูตรพลิกศพนะครับ
ส่วนเรื่องที่ทางกลุ่มสิทธิมนุษยชนมีความข้องใจ
จะให้ขุดศพขึ้นมาตรวจชนะสูตรอีกครั้ง
โดยระบุว่าก่อนที่จะมีการวิสามันมีการซ้อมและทำร้ายร่างกาย
เรื่องนี้ก็ต้องแล้วแต่ทางญาติผู้เสียชีวิตจะร้องขอนะครับ
ส่วนผลชนสูตรเดิมของทางแพทย์โรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่
ก็จะออกมาอีก สามถึงสี่ วันนี้แล้วครับ
ด้านนายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
บอกว่าวันนี้ สิบนาฬิกานะคะจะมีการเดินทางไปยื่นคำร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดิน
ให้ตรวจสอบพลโทวิจักษ์สิริบันศพนะคะเป็นแม่ทัพภาคที่สาม
ที่ก่อนหน้านี้มีการกล่าวถึงคดีวิสามันฆาตกรรมนายชัยภูมิ
บอกว่าถ้าเป็นผมกดออโต้ไปแล้ว
บอกว่าคำพูดนี้มีลักษณะชี้นำแล้วก็เป็นการก้าวล่วงกระบวนการยุติธรรม
ขัดต่อระเบียบกระทรวงกลาโหมว่าด้วยประมวลจริยธรรม

ครับนอกจากนี้นะครับนายศรีสุวรรณจะขอให้มีการตรวจสอบพลโทวิชัย
แชร์จอหอแม่ทัพภาคที่สองและผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะ

ปล่อยให้มีการก่อสร้างบ่อนกาซิโนในพื้นที่อ้างสิทธิ์ไทยกัมพูชา
บริเวณจุดผ่อนปลนช่องสายตะกูจังหวัดบุรีรำ

ที่การเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอรัปชั่นออกเปิดเผยก่อนหน้านี้
อันนี้คือสองความเคลื่อนไหวของนายศรีสุวรรณจัญญา
แต่เรื่องแรกเรื่องของกรณีของการวิสามันนายชัยภูมิป่าแส
ทำงานไปคู่ขนานกันนะคะเป็นเรื่องของคดีก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
การสอบสวนการทำหน้าที่ของทหารในวันนั้น
ก็คือหน้าที่ก็คือเป็นการตั้งคณะกรรมการของทหาร
คือตอนนี้ทางนายกรัฐมนตรีบอกว่าต้องรอก่อนนะ
การตรวจสอบของคณะกรรมการสามฝ่าย
มีอายการมีตำรวจแล้วก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย
รวมถึงรับฟังการข้อเสนอแนะและความคิดเห็นจากในส่วนของ
ผู้ที่ทำงานด้านเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับ